บางคนก็มีวันหยุดไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างนะ
หน้าหนาวแบบนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือ
ไปจังหวัดแม่ห้องศรกันนะคะ
ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอก
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะพาไปจุดชมวิวที่มีทะเลหมอกสวย

ไปกันที่บ้านจาโบอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ห้องศรเลยค่ะ
เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าลาหูนะคะอยู่กันบนยอดดอย
ตอนนี้ที่นี่เริ่มฮิตฮอตติดเทรนด์แหล่งท่องเที่ยวแล้วนะ

มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาไง

มีอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแบบวิวหลักล้าน
ใช่ที่พิศนุโลกนี่ไม่เหมือนกัน
คุณดูนี่ห้อยขาแบบนี้กับชมวิวสวยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปบ้านจาโบ
ต้องไปนะอีกหนึ่งที่ดูดิฉันขึ้นไปคุณ
ปีนภูผาหมอกที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน
เส้นทางขึ้นเนี่ยมันอาจจะชันมันอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ
แต่ขึ้นไปถึงยอดภูผาแล้วคุณดู
โหมันคุ้มค่ามาก

เพราะว่าวิวมันอลังการมาก
หันไปมุมไหนก็สวยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
สวยจนดิฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงอะ
คุณคิดดูมันคุ้มค่ามาก
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ
ก็ดิฉันไปดูช่างทำแคนน้ำเต้า
แคนน้ำเต้าเนี่ยนะมันเป็นเครื่องดนตรีชนเผ่าทางภาคเหนือ
เขาเรียกว่ามันคือเสียงเพลงแห่งขุนเขา
พอเป่าออกมาเพราะมากคุณ

บรรยากาศดีฟังเพลงเพราะจากแคนน้ำเต้า
โอ้โหและยังได้กินอาหารแบบชาวลาหูอีกด้วย

อร่อยเด็ดเผ็ดสะใจ
หลากหลายเมนูมากคุณดูถึงเครื่อง
พริกเนี่ยแน่นไหม นี่น้ำพริกลาหูถ้วยนี้นะคะอยากให้ไปลองกัน แน่นแน่น

คุณก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวลาหูมากมาย
พร้อมกับบรรยากาศสวยวิวหลักล้านแบบนี้

ติดตามเรื่องราวของชนเผ่าลาหูแล้วก็บ้านจาโบนี้ได้
ในรายการ ไทยแลนด์ โอ้โห
อาทิตย์นี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ไปชมทะเลหมอกสวยกัน
อืมสุดยอดจริง ๆ นะคะส่วน